ท่านผู้ชมครับที่ลำปางเนี่ยมีชาวบ้านนะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเขาบอกว่าตำรวจช่วยหน่อยเถอะ
ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินเนี่ยสามวันติดด้วยกันคือเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไปทำงานที่อื่น ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นชัดนะเข้ามานี่ใจเย็นเหลือเกิน
มาจงมาจอดแล้วเข้าไปในบ้านเนี่ยที่แสบมากก็คือเหมือนกับรู้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่อยู่หรอก
ตัวเองเลยว่างั้น แล้วถึงเอาทรัพย์สินไปเอาไปแบบอื้อหือ
ขนาดแหจับปลามันยังเอาไปอะ โอ้เจ็บใจเหมือนกันนะ
เอาไปหมดเลยเหรอ นี่ครับกล้องวงจรปิดนะฮะที่หน้าบ้านนะครับ
ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานมาวนเวียนก่อนแล้วเข้าไปในบ้านของนางปรียานุษย
พวงเงินนะอยู่ที่ตำบลทุ่งฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
นี่เป็นภาพตอนสี่ทุ่มครึ่งนะวันที่ห้าพฤษภาคม จักรยานเนี่ย
ขี่มาขาไปไปจักรยานยนต์ เอามาเปลี่ยน เอ้ามาไงอะ เดี๋ยวแลกกัน
อย่างเงี้เหรอคะ เออ สงสัยเจ้าของเขาไม่ได้แลกด้วยนะ
ตอนมาเนี่ยขี่จักรยานตัวเองมาขาไปนี่เห็นไหม แม่ได้จักรยานยนต์กลับไปด้วย
สตาร์ทเครื่องไฟหน้ารถนี่ไปแล้ว คุณจงกุญแจอยู่ในบ้านหมดไง
แล้วก็ทิ้งจักรยานที่ปั่นมาให้ดูต่างหน้า แล้วมาเนี่ยสามวันนะฮะ
สามวันนะครับ คงรู้ว่าเขาไม่อยู่นะ สามวันไม่พักเลยเหรอคะ
ห้าพฤษภาคมเสร็จหกกับเจ็ดก็มาอีกนะหกพฤษภาคมในช่วงเที่ยงคืนกว่า
นะที่เอาจักรยานยนต์ไปนะ แล้วก็เอาจักรยานตัวเองไปด้วยนะ
คือมาวันที่ห้าขี่จักรยานมาค่ะวันที่หกมาอีกเห็นไหม
จักรยานตัวเองเนี่ยแบกใส่ท้ายไปด้วย เออ
แล้ววันที่เจ็ดนี่ตีหนึ่งกว่าขี่จักรยานยนต์ของเจ้าของบ้านย้อนกลับมา
แล้วออกไปตอนตีสองกว่า พร้อมกับเอาจักรยานในบ้านไปอีกคันนึง
โอ้โหมันยังไงกันคะเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ ขากลับนี่
เอาจักรยานของเขาไปอีกคันนึง ตัวเองนี่ตอนมานี่จักรยานมาคันเดียวนะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับไม่รวมกับข้าวของทรัพย์สินอะไรต่างนานา
คุณปริยานุษย์เจ้าของบ้านวันนี้เนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วย
ความจริงก็แจ้งความแล้วนั่นแหละแต่เรื่องมันเป็นเดือนแล้ว
แล้วเขาไม่ค่อยอยู่บ้านก็เลยกังวลใจนี่ฮะ พาผู้สื่อข่าวไปเดิน
ดูตำรวจก็มาดูให้นะฮะวันนี้นะฮะตำรวจมาตรวจมาดูหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้าน
ตั้งแต่จุดที่ถูกงัดประตูหน้าบ้านเธอบอกเธอมีอาชีพขายผักไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไปไปมามาระหว่างอำเภอห้างฉัดกับอำเภอเมืองนะ
บ้านอยู่เนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองนะที่ลำปาง
แต่ว่าเธอต้องไปขายผักที่ห้างฉัดด้วย แล้วมันช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงห้าพฤษภาคมเนี่ยที่คนร้ายขี่จักรยานมาเนี่ย
คืนวันนั้นเนี่ยเธอบอกเชื่อไหมถึงขั้นมากินมานอนอยู่ในบ้านนะ
ค่ะ เปิดตู้เย็นเอาเบียร์มาดื่มนะต้มมา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกิน
อยู่นอนในห้องเนี่ยมีร่องรอยนอนแบบสบายใจอืม
อีกสองคืนก็มาเอาจักรยานยนต์ไปเอาจักรยานเพิ่มไปอีกคันนึง
ทรัพย์สินนี่หายหมดกระปุกออมสินมีอยู่สี่กระปุกมันทุบหมด
หอดเงินเอาไว้เป็นค่าเทอมให้ลูกหมดเลยแหจับปลาเอาไปสามผืน
เสียจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งจักรยานด้วยคันหนึ่ง โอ้โห
รวมแล้วเนี่ยห้าหกหมื่นบาทได้คิดเป็นมูลค่านี่ครับ
เชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนในพื้นที่เพราะไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ยังไง
ว่าเธอไม่อยู่สองสามวันแล้วมากินนอนมาขโมยของอย่างสบายใจ
ตอนนี้เดือดร้อนมากอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามจับกลุ่มให้ได้โดยเร็ว
แจ้งความเอาไว้ตั้งแต่เก้าพฤษภาคมที่สพทุ่งฝ่าย
ใช้จักรยานเข้ามามาอยู่ที่นี่หนึ่งคืน
นอนกินที่นี่หนึ่งคืนแล้วกลับออกไปอีกทีก็คือวันที่หก
วันที่เจ็ดกลับเข้ามาโดยใช้มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามา
แล้วกินอะไรเราไปบ้างฮะ มีเบียร์มีน้ำมีมาม่า
พวกนี้ค่ะหนึ่งคืน ค่ะ ก็คือนอนด้วยกินด้วย
ยังไงให้เจ้าหน้าที่ช่วยเราเต็มที่
เพราะว่ารูปร่างสันทัศน์แล้วการเข้ามาอยู่ที่บ้านเราเนี่ย
มันเป็นคนไม่ไกล แล้วการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้เราบอกว่า
ภาพไม่ชัด ทางตำรวจไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยเหรอคะ
ที่จะทำให้มันชัดขนาดเขาสเก็ตหน้าเขายังจับโจรได้
แต่นี่เป็นรูปร่างเข้ามาค่ะ อ้าวก็ต้องฟังทางสพทุ่งฝ่ายเขาด้วยนะ
คือเหตุผลหนึ่งก็คือภาพไม่ชัดอย่างที่เจ้าของบ้านเขาบอกที่ตำรวจบอกอะนะ
ก็เนี่ยฮะก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละตำรวจบอกว่ารูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเนี่ย
คือภาพมันไม่ชัดจริงจริงอะ มันมืดด้วยแล้วมันก็เบลอ
แต่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจตอนนี้กำลังแกะรอยหาคนร้ายอยู่
มีผู้ต้องสงสัยตอนนี้สามคนเป็นคนในพื้นที่นะ
เรียกมาตรวจสอบพวกลายนิ้วมือพวก ดี เอ็น เอ แล้วเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับพวกของร่องรอยต่างๆที่เจอในบ้านของเจ้า
เจ้าของบ้านเขา ถ้าตรงกับใครก็จะได้ขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไป ค่ะ
เพราะว่าในบ้านเนี่ยเขาไม่มีกล้องวงจรปิด ผมว่าพี่ปียนุษย์ก็ติดกล้องวงจรปิดในบ้านเพิ่มหน่อย
ได้ค่ะก็จะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ